ทุกผู้ชมครับไปดูข่าวสารในด้านอื่นนะครับ
เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายท่านน่าจะมีประสบการณ์ตรง
เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ง่ายตามห้างทั่วไปก็มี
บางคนซื้อไปตั้งไว้ที่บ้านก็มี

ถ้าตามห้างก็หยอดเหรียญเข้าไปใส่แบงค์เข้าไปปุ๊บ
โอ้โหมันก็ปืบปาบปืบปาบ
จากเอวมาหลังมาคอมาศีรษะอะไรอย่างนี้
ปรับได้นวดหนักนวดเบาขนาดไหน
นั่งดูทีวีเพลินก็นั่งนวดไปด้วยอะไรแบบนี้

แต่ต้องยอมรับว่าเวลามันบีบมันก็มันก็แรง มันก็ปุ๊บเข้าไปเหมือนกัน มันแรงใช่ใช่
แล้วล่าสุดครับเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ที่เขาโพสต์เฟซบุ๊ก
ฮะ บอกว่าเขาไปเจอคนที่ถูกเครื่องนวดเนี่ยมันหนีบแถวคอกับศีรษะเอา ต้องไปช่วยกันงัดออกมานะฮะ
โดยผู้โพสต์เนี่ยได้โพสต์ภาพเนี่ยนะครับแล้วก็ระบุข้อความว่าวันนี้มาเดินห้าง เจอคุณลุงโดนเก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพ
หนีบคอเกือบตายช่วยกันดึงกว่าจะออกระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มบอกว่า
เบาะนั่งมันเปิดได้ทำให้ก้นของคุณลุงไหลเข้าไปข้างในที่นวดหลังก็เลยหนีบที่หัวก่อนจะช่วยดึงกันออกมา
โห ฟังข่าวแล้วน่าตกใจนะ เพราะคนชอบอะนวดอะเอาจริงๆเก้าอี้นวดแบบเนี้ย ไม่ไม่น่าเชื่อนะ เออ
หลายคนคือมันสบายใช่ไหมล่ะแล้วไม่น่าเชื่อว่ามันจะโอ้โหถึงขั้นนี้บีบหัว
ใส่แบงค์ไปยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวนี้ยี่สิบบาทเสียบแบงค์เข้าไปได้สักห้านาทีใช่ไหม พอเพลินๆเนี่ย ค่ะ
ปรากฏว่าคุณลุงเนี้ยโดนเข้าไปก็เลยต้องเตือนกันแล้วล่ะนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณพลอยสจริทธิสินลงพื้นที่ไปนะครับเพราะว่าทราบที่กัดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรีค่ะนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไปเจอผู้ที่ถูกเ

ต้องพยายามบอกให้คนช่วยกันงัดศีรษะแล้วก็เท้าด้วยนะ เอาออกมาจากเครื่องนวด จนหลุดออกมาได้ จ่าสิบตรีสุทัศน์บอกว่าขณะที่โดนหนีบนะ รู้สึกแบบนี้เลยนะรู้สึกเหมือนสมองมันจะแตกให้ได้ เพราะว่าเครื่องนวดมันบีบเข้ามาที่ขมับแล้วก็กะโหลกศีรษะ แต่ว่าก็โชคดีอืม ที่สุดแล้วสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นอะไรมาก

โอ้โหจนต้องเย็บเลยอะ ค่ะ หนักเอาการอยู่นะ เออไม่รู้ว่าสาเหตุ
เป็นเพราะอะไรนะแต่เอาเป็นว่าศีรษะกับเท้าของคุณลุงเนี่ยมันค้างอยู่ตรงนั้นหมดเลย
มันค้างอยู่จังหวะที่บีบไงไม่ใช่ถอดปลั๊กแล้วมันคลายออกอะ ความจริงเป็น
ความรู้ด้านเทคนิคที่ต้องต้องหาทางบอกไว้เวลาแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเหมือนกันนะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุนะครับ
วดที่มีอยู่แปดตัวที่จุดเกิดเหตุบอกว่างดใช้บริการชั่วคราวนะ
ก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่นะครับ บางคนก็ไม่ได้มานั่ง
วดหรอกก็มานั่งรอนั่งทำธุระอะไรกันเนี่ยนั่งรอก็นั่งได้นะครับ
ได้ไปสอบถามจากนายทิติพลผู้ประเสริฐเป็นผู้เห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเห็นคนมุงดูกันที่เครื่องนวดตอน
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทีแรกคิดว่าเครื่องนวดพังแต่
พอมารู้ว่ามีคนติดค้างอยู่ถูกเครื่องนวดหนีบอยู่ก็รีบ
วิ่งไปช่วยเอายาดมไปให้ลุงดมตอนนั้นสภาพลุงก็คือลืม
ตาไม่ขึ้นร่างกายอิดโรย คาดว่าถ้าช่วยกันนำออกมาไม่ทัน
เนี่ยลุงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะว่าตัวเขาก็เคย
ใช้บริการเครื่องนวดที่เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าแบบนี้เหมือนกัน
นะรู้สึกได้ว่ามันนวดแรงมาก
คือผมเห็นเขามุงงัดอะไรกันสักอย่างใช่ไหมสักพักคนมัน
เรื่องมุมเยอะผมก็เลยเดินเข้าไปดูเอาเป็นคนติดอยู่
ที่เก้าอี้นวด อืมค่ะตอนนั้นเราเห็นสภาพ
คนนั้นเขาเป็นยังไงคะพี่ ก็ลุงแกก็ดูแย่นะก็มีแผลแตก
ยาวๆเนี้ยประมาณถ้าเย็บก็ประมาณห้าเข็มแล้วก็
เจาะนี้หนึ่งแผลโทรแจ้งแก เขาลุงเขาร้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีแรงร้องแกคงเจ็บมากจนไม่มีแรง
แล้วมันหนีบหัวก่อนครับแล้วมันค่อยลากแกลงมาลากลงมาแล้วก็ดูดเข้าไป

ใช่หัวแกก็ลงมาตามเบาะรวดลงมาตามเบาะ
อืมคือพี่คิดว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเห็นแกอะค่ะ
ผมว่าตาย ผมว่าตายโดน
บีบจะตาย ใช่เพราะเก้าอี้นวดมันแรงมันเยอะมาก ผมก็นวดประจำเลย
ซึ่งวันนี้นะคะทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีศูนย์ดำรงธรรมและเจ้าของบริษัทเครื่องนวด
รวมถึงทั้งห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะก็เข้าประชุมหารือร่วมกันแล้วก็ตรวจสอบเก้าอี้นวดตัวที่เกิดปัญหาค่ะ
นายเรวัตพัฒนาจันหอมตัวแทนบริษัทเก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพก็บอกว่าได้คุยกับผู้เสียหายแล้วก็จะมีการชดใช้เงินเบื้องต้น สองหมื่น บาท
และตลอดระยะที่ต้องรักษาตัวค่ะหนึ่งปีเนี้ยบริษัทก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในช่วงระหว่างการรักษาตัวนะคะ
หลังจากนี้จะนำเครื่องนวดกลับไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไร
แต่ก็ยืนยันว่าปกติแล้วทางบริษัทจะมีการตรวจสอบเครื่องนวดทุกๆสิบห้าวันค่ะ
แล้วเครื่องนวดที่เกิดปัญหาเก้าอี้นวดตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยเพิ่งตรวจไปเองนะคะเมื่อยี่สิบแปดมิถุนายน
แล้วก็มีการขออนุญาตนำเข้าติดตั้งใช้งานอย่างถูกกฎหมายด้วยก็เลยณตอนนี้ไม่รู้จริงๆว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ส่วนมาตรการในการป้องกันหลังจากนี้ก็จะนำป้ายกำหนดข้อควรระวัง
รวมถึงวิธีการที่ใช้เก้าอี้นวดอย่างถูกต้องไปติดเอาไว้
แล้วจะให้มีพนักงานคอยประจำจุดไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกค่ะ
ต่อไปเนี้ยก็คือจะเป็นแนวทางอีกเช่นกันว่าก็คือเราจะมีป้ายเช็ค
เช็คติดอยู่ที่บริเวณจุดของเครื่องเนี่ย ถ้าเราให้นึกภาพออกก็เหมือนตามห้องน้ำถูกไหม
จะมีป้ายเช็คลิสต์ของเราก็จะมีป้ายแบบนี้มา
เพื่อเช็คเป็นรายการช่องตารางสินค้าเลยช่องรายการเลยว่า
ช่างที่เข้ามาตรวจเช็ควันนี้เช็ครายการอะไรไปบ้าง

อย่างไอ้เครื่องตัวนี้ค่ะตรวจเช็คครบตามกำหนดไหมคะ
ตัวนี้ก็ตรวจเช็คครบตามกำหนดครับในเรื่องของการที่จะทำสัญญาครับ
ก็คือถ้าเกิดมี ผลกระทบหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดจาก
ที่ลูกค้าประสบเหตุในในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
เป็นระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากนี้นะครับ
ทางบริษัทผมยินดีที่จะรับผิดชอบในส่วนที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะครับ
ก็คือตรงนี้เป็น ที่เราไปพูดคุยแล้วก็ตกลงกับทางผู้ประสบเหตุมานะครับผม
ก้นของคุณลุงไหลเข้าไปข้างในเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจังหวะเบาะนั่งมันอาจจะบุ๋มลงไปหรือเปล่า
ตัวก็เลยลึกเข้าไปมันชำรุดหรือเปล่า
ช่วงที่มันควรจะบีบตรงอื่นที่ไม่ใช่หัว

เพราะความจริงศีรษะมันต้องไม่เข้าไปลึกอะ
ใช่ไหมทีนี้มันเข้าไปลึกเลยนะครับ
ทางสคบและสาธารณสุขจังหวัด
บอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าของบริษัทเก้าอี้นวดสุขภาพ